เอา บุริ นบุริน จัดจะ เหลือไหมบุรินก็ไม่สบายนี่แหละไม่มีอะไรตื่นเต้น
เพียงแต่ว่าเขาก็ออกมาขอโทษเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าในช่วงนี้มันก็มีไวรัสโคโรนาใช่ป่ะ

ดังนั้นเขาก็เลยแบบเกิดแบบว่าเป็นไข้ไม่สบายหนักมาก
ไอด้วยนะแล้วก็ไข้ขึ้นสูงมากเลยทีเดียว
ผ่านมาบอกว่าตอนนี้นะฮะตนไอหนักมากไข้ขึ้นสูงตั้งแต่เมื่อคืนก็จึงรีบนะไปตรวจที่โรงพยาบาล
พร้อมกันนี้ก็ยังไม่ได้ก็ยังได้ขอโทษผู้จัดแล้วก็แฟนเพลงเนี่ยนะคะ
ที่ทุกคนเนี่ยต้องเลื่อนการแสดงของเขาเนี่ย
ในวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ มกราคม

หวังว่าเป็นแค่ไข้หวัดสายพันธุ์เอเนาะ